เรื่องของรถปริศนาที่อยู่ก็จอดในบ้านของเรา
โดยที่เราก็ไม่รู้เองว่ารถใคร
หมายเลขทะเบียนกไก่ททหนึ่งสี่สี่สองนครสวรรค์

เพราะว่าจอดอยู่ในบ้านหลังนี้มาสามวันแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

วันโอวันก็เพิ่งโพสต์เมื่อวานช่วงเย็นสี่โมงครึ่ง

เข้ามาจอดในที่จอดรถบ้านของคนอื่นแบบมึน
ตอนแรกไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นเพื่อนของแม่มาฝากจอด
แต่แม่ก็มาถามเราคิดว่าเป็นเพื่อนของเราฮ่าฮ่าฮ่า
ต่างคนต่างงงจอดแป๊บไม่ว่ากัน
แต่นี่เล่นขับเข้ามาจอดทุกวันสามวันแล้ว

งงกับคนสมัยนี้คิดได้ไง
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวรถคันนี้ไปก่อเหตุอะไรมาหรือเปล่า

แล้วคนก็แสดงความคิดเห็นเยอะคุณสืบสกุล
บางคนก็บอกว่าเอ้าเนี่ยเอาติดป้ายสิ
จอดรถชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทไว้ติดไว้หน้ารถเลย
บางคนบอกว่าเนี่ยมันต้องโดนปล่อยลมยางต้องโดนถอดล้อ
ถึงขั้นมีจะเอาน้ำปลามาฉีดตรงขอบประตู

แต่เจ้าของบ้านเขาโพสต์ภาพเป็นการคอมเมนต์กลับไปนะ
บอกว่าเลือกวิธีการเขียนกระดาษติดที่กระจกหน้ารถ
บอกว่าที่ส่วนบุคคลมีรถเข้าออกกรุณาย้ายรถ
แล้วทีนี้ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าโดนรถปริศนามาจอดหน้าบ้านของฉันเหมือนกัน

แต่ว่าล่าสุดมีคนเข้ามาโพสต์อัปเดตแล้ว

ว่าเอ๊ะจำบ้านผิดเหรอ?

หรือยังไง งงเหมือนกันนะฮะ